ยิงปืนขึ้นฟ้ามาสองเหตุการณ์ปั้ง
ยังมีอยู่อีกเนอะ มันไม่ควรมีแล้วนะเนี่ย เออ
เขาอ้างว่านึกว่าเป็นธรรมเนียม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

มาแล้วค่ะเสียมงคลมาหาคุณแล้วค่ะตอนนี้
ใช่ เริ่มจากคลิปแรกก่อนเลยนะคะ อันนี้ยิงแบบว่าเป็นกระแสแรก ๆ เลยแหละ
ยิงไปถ่ายคลิปโชว์ด้วยแล้วก็แบบ ที่เหี่ยวหน้าต่างใช่ไหม
ใช่ยิงออกหน้าต่างแล้วก็พอมีคนไปคอมเมนต์มา
ก็คอมเมนต์กลับบอกรู้แล้วค่ะรู้ว่าทำอะไรค่ะอะไรอย่างนี้
เลยยิ่งเป็นประเด็นใหญ่ เออนะคะ รู้ด้วย

ถ้าอันตรายถึงแก่ชีวิต ว่าเป็นผู้มีส่วนร่วมในการผิดหรือ
ตำรวจนครบาลสายไหมนะคะ ควบคุมตัวนางสาวสุดารัตน์
สุขแสงจันทร์นักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งค่ะ
รับทราบข้อกล่าวหาหลังเธอได้โพสต์คลิปวิดีโอ
ยิงปืนขึ้นฟ้าในคืนฉลองเข้าสู่ปีใหม่
โดยในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยยื่นปืนออกไปนอกหน้าต่าง
แล้วก็ได้ยินเสียงของผู้ชายนับถอยหลังให้
ก่อนที่เธอจะยิงปืนรัวถึงสี่นัดแล้วก็หันมายิ้มอย่างภูมิใจค่ะ
พร้อมกับเขียนข้อความว่าหนวกหูสักนัดไหม
มีอะไรเหรอ มีแล้วล่ะค่ะตอนเนี้ย เออนะ
ตอบตกทุ่งนาค่ะมีอะไรหรือทำอะไรรู้ค่ะถูกกฎหมายค่ะ

ใช่ เพจต่างๆก็นำคลิปไปแชร์ต่อนะคะ
กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน

นางสาวสุดารัฐก็กล่าวขอโทษกับการกระทำที่ทำให้สังคมตื่นตระหนก
พร้อมกับอ้างว่าทำไปด้วยความคึกขนอง

คิดว่าเป็นประเพณีต้อนรับปีใหม่
เพราะเห็นคนแถวบ้านทำ กัน บ่อยครั้ง ไม่ ต้องรับโทษ
ด้านพลตำรวจโทสานิตมหาธาวร

มีความผิดฐานยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุ
มีโทษจำคุก สิบ วัน ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
ซึ่งจากการสอบสวนทราบว่าปืนนี้เป็นปืนของพี่ชาย
อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเข้าข่ายความผิดข้อใดหรือเปล่า
พร้อมกับฝากเตือนประชาชนที่มีพฤติกรรมต่างๆนะคะ
คำนึงถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นด้วย
ซึ่งถ้าตรวจสอบพบว่าเป็นปืนไม่มีทะเบียน
ก็จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนค่ะ
มีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี
แล้วก็ปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สองหมื่น บาทอีกด้วยนะคะ
ถูกกฎหมายไหมล่ะคะ

ออกตัวแรงจริงแล้วก็ยิ่งทำให้โหคนชาวเน็ตยิ่งเดือดแหละ
เพราะก็เฮ้ย อุตส่าห์ไป เตือนแล้วก็ยังไม่แคร์อีก คือมันดูไม่แคร์
ฟังดูไม่แคร์แล้วประเด็นคือเดี๋ยวต้องรอดูด้วยนะว่าปืนถูกกฎหมายไหม
แต่ถึงต่อให้มีปืนอย่างถูกกฎหมายเขาห้ามยิงไม่ใช่เหรอคะ?

มันไปตกหลังคาบ้านคนอื่นบางคนก็ บาดเจ็บ ก็เสียชีวิตเมื่อวานเมื่อ วานอะ
เราก็เล่า ข่าว ไป ใช่ ค่ะสอง เหตุ แน่ อืม อืมใช่